หลังจากนั้นคือไปตรวจสอบด้วยตัวเองไง
เพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนไปตรวจสอบเลย
แล้วก็เหมือนเหมือนผ่านไปเป็นสิบสิบวันแล้วนะคะ
ทางบริษัทก็ไม่ได้แจ้งทางอะไรนะกรมกรมแรงงานอะไรอะ
ที่ว่ามีคนเสียชีวิตที่บริษัทที่เรืออะไรอย่างนี้
ไม่มีการแจ้งอะไรเลย
ตำรวจก็ไม่ไปตรวจสอบอะไรเลยค่ะ
แต่วันนั้นมีคนโทรแจ้งญาติว่าว่าคุณจำนงเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาล

ในความหมายล้มตายก็คือเดินไปแล้วล้ม แล้วก็เสียชีวิตอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ใช่

แล้วทีนี้ผู้จัดการที่บริษัทนั้นนะคะ เราไปเราก็ยังถามเขาอีกว่า

ผู้จัดการบอกว่าไม่รู้เหมือนกันล้มตายพูดแบบนี้
พี่ชายเข้าไปในเรียกอะไรนะในห้องเก็บศพอะค่ะ
ไปไปแล้วเขาก็เหมือนปิดปิดแล้วไม่ให้เราเข้าไปแล้ว
เราก็บอกเปิดหน่อยคือแบบโมโหมาก
คือไม่เชื่อค่ะว่าพี่ชายเสียชีวิต
พอเขาเปิดให้เราดูว่านี่มันคือพี่ชาย
แล้วก็เขย่าตัวเขาว่าตื่นตื่นไหนจะแต่งงานไงเดือนหน้าเนี่ย
อีกไม่กี่วันจะแต่งงานตื่นตื่นตื่นเขย่าตัวเขาตีให้เขาตื่น
เขาก็ไม่ตื่นจนเรามีสติว่าเออพี่ชายตายแล้วจริง

แล้วเราก็ไปขอความเป็นธรรมจากบริษัทว่ารับผิดชอบตรงนี้ยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทางบริษัทก็มาบอกว่า โอเคเขาเป็นตัวแทน
ทางบริษัทให้มาแจ้งว่าจะรับผิดชอบทางคดีเนี่ย
จบที่ห้าหมื่นไปประมาณห้าหมื่นบาท
แล้วเราก็ ไม่เอาแต่เราก็ไม่ได้รับนะคะ
เราเราไม่ได้รับอะไรเลย อืมแล้วเราก็เลยบอกว่ารับไม่ได้หรอกค่ะ ไม่ได้
เขาก็บอกว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ให้ไปแจ้งไปอะไรนะไป ไปฟ้องเอาไปฟ้องเอา ไปฟ้อง
พอเกิดเหตุปุ้ง เขารีบเขาพยายามจะพาคุณจำนงไปโรงพยาบาล ค่ะ

เจ้าหน้าที่ประจำเรือเฮ้ยมีเหตุไฟช็อตมาช่วยกัน

ไม่มีเรียกหนึ่งหกหกเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งรถกู้ภัย
สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือพี่ชายนอนรอรถตายอยู่ข้างถนน
อันนี้คือเจ็บปวดมากทำงานที่บริษัทนี้
แต่ทำไมอะเจ้าหน้าที่ที่บริษัทเนี่ย
ไม่มีใครมาช่วยพาไปโรงพยาบาล

ทำไมต้องมานอนพี่ชัยนอนเสียชีวิตอยู่ข้างถนนนะคะ
รอรถสองแถวพาไปโรงพยาบาล
แล้วทีนี้คนที่ขับรถสองแถวเหมือนเขากลัวว่านี่มันศพนะ
เขาก็เลยไม่ได้พาไปที่โรงพยาบาลก่อนพาไปที่
อะไรนะ ป้อมป้อมตำรวจ ป้อม ดงตาล

แต่ว่าเขาเจอป้อมตำรวจป้อมตรงตรงทางผ่านก็จอด ใช่จอดทิ้งศพ
พอเขาเห็นว่าเสียชีวิตแล้ว ใช่จอดทิ้งศพเลย
อะไรนะ จอดทิ้งศพวางไว้ข้างหน้าหน้าตรงนั้นเลย

แล้วพี่ชายคนเดียวเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
เขาก็กลัวโทรศัพท์ก็ไม่มีณตอนนั้น
ไม่มีเพื่อนคนงานคนอื่นบนเรืออะไรที่ ไม่มีคนเดียว
แต่มีคนไหมพี่พี่อนุรักษ์มีคนไหมบนเรือ

ก็ช่วยอยู่คนหนึ่งคนสอง